เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีข่าวผู้ต้องหาชาวต่างชาติ
ซึ่งเป็นคนที่ทางการสหรัฐต้องการตัว

ผู้ต้องหารายนี้อยู่เบื้องหลังเว็บมืด

โดยใช้ไทยเป็นฐานในการเชื่อมต่อกับสมาชิกกว่า สองแสน คน
ซึ่งเป็นการร่วมมือระหว่างตำรวจปรับปรามยาเสพติด
หน่วยสืบสวนสอบสวนกลางของสหรัฐ
ติดตามปฏิบัติการนี้จากคุณวิมลวันธรรมพักดีครับ
ตัวผู้ตายเป็นผู้ก่อการลายใหญ่ระดับโลก
เราสามารถจะปิดคดีนี้ได้
และยึดทรัพย์ได้จำนวนมหาศาลเป็น ผมว่าไม่ต่ำกว่าหมื่นล้านนะ
เงินบิตคอยน์หนึ่ง หนึ่งบิตคอยน์เท่ากับหนึ่งแสนบาทเนี่ย

และกำลังแปรเปลี่ยนในการเป็นค่าสกุลใหม่

ลึกลับที่อยู่เบื้องหลังเว็บใต้ดิน

ตลาดมืดทางออนไลน์ที่ขายสินค้าผิดกฎหมาย
เช่นยาเสพติดอาวุธสงคราม
เครื่องมือเจาะระบบคอมพิวเตอร์หรือเมาแวร์

และเซฟเฟอร์จากฐานทรัพย์ที่ตาย
เขาถูกทางการสหรัฐติดตามตัวมานานหลายปี

ขายสินค้าที่ผิดกฎหมายกว่า สองแสนห้าหมื่น รายการ
โดยการซื้อขายต้องจ่ายค่าดำเนินการร้อยละสองบิตคอยน์
ซึ่งเป็นสกุลเงินเข้ารหัสที่ใช้ในโลกออนไลน์
ที่ให้ข้อมูลและมีการประชุมกันมาโดยตลอด
จนสามารถที่จะทำลายเครือข่าย
ซึ่งเป็นเครือข่ายที่ใหญ่ที่สุดในโลก

เพื่อให้นักค้ายาเสพติดนักปลอมเงิน
และอาชญากรอื่นกว่า สี่หมื่น คนเข้ามาทำธุรกรรม
ตั้งแต่ค้าเฮโรอีน เฟนทานีน โคคาอีน และเมทแอมเฟตามีนบริสุทธิ์
โดยมีคนเข้าไปลงทะเบียนใช้เว็บไซต์ดังกล่าวกว่า สองแสน คน
เงินสกุลบิตคอยน์กว่า สามร้อย ล้านบาทที่ยึดได้ในประเทศไทยและประเทศลิทัวเนีย

สกุลเงินเข้ารหัสนี้ถูกใช้ฟอกเงินให้กับองค์กรอาธิกรรมข้ามชาติ
เพราะไม่มีรัฐบาลหรือธนาคารเข้าไปควบคุม
เมื่อยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายสามารถหาซื้อได้ในเว็บไซต์ใต้ดิน
ด้วยเงินสกุลบิตคอยน์
ชอบชอบคอมพิวเตอร์มาก
ศึกษาเกี่ยวเรื่องคอมพิวเตอร์เก่งมาก
แฮคเกอร์มาตั้งแต่อายุอายุสิบสี่นะครับ
ค้าขายเบโยเน็ตมาตลอดจนร่ำรวยและ
เปลี่ยนตัวเองมาเป็น อาชญากรข้ามชาติ
เขาสามารถทำวอลลุ่มในบ้านเขาเนี่ยเนี่ยคุณดูดิ
เนี่ยเต็มไปหมดเลย war room ทั่วโลกเลย
ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อในข้อมูลนี้
เพราะเชื่อว่าน่าจะมีคนไทยเข้าร่วมขบวนการด้วย
ส่งขายไปทั่วโลกจึงอยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผล
ส่วนการใช้ชีวิตในประเทศไทย
เขาใช้ภรรยาชาวไทยเป็นผู้ถือครองทรัพย์สิน
ทั้งบ้านหรูรถยนต์รถจักรยานยนต์รวมมูลค่ากว่าสี่ร้อยล้านบาท
ทำให้เขากลายเป็นอาชญากรที่ไร้ร่องรอย
แต่หลังถูกทางการไทยจับเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม
ระหว่างการรอขั้นตอนส่งผู้ร้ายข้ามแดนไปยังสหรัฐ
กรกฎาคมซึ่งเป็นวันที่เขาต้องเข้าให้ถ้อยคำต่อสารอาญา
ยินยอมถูกส่งตัวเป็นผู้ร้ายข้ามแดน
เขาได้ตัดสินใจใช้ผ้าที่ติดตัวมาด้วยผูกคอตัวเองจนเสียชีวิต
เพื่อหลบหนีความผิดที่ต้องถูกส่งตัวกลับไปรับโทษที่สหรัฐอเมริกา
วิมลวันธรรมพักดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน